รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮัลโหล จ้า
จ้ากำลังกลับจ้า

นี่โชเฟอร์เข้าโค้งเบาๆหน่อย

จ้าจ้าไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ จ้า

อย่าเสียงดังฉันโกหกเมียจ้ะ

แต่ที่แท้แอบไปเที่ยวกับแฟนเด็ก

นี่ผมคิดว่าน้าเป็นคนรักครอบครัวนะ

น้องเก๋เหรอ ไปกับน้องเก๋
ไอ้นี่ ถูกใจทายถูกเหรอ พี่ เอา

น้าไม่ได้รักครอบครัวเหมือนแต่ก่อนแล้วเหรอ

โอ้ยอายุปูนนั้นจะรักอะไรนักหนา

นะเอ้าแล้วถ้า
เวลาแฟนโทรมาแล้วบอกให้ส่งรูปแล้วทำยังไง
เอ้ากูก็ถ่ายรูปไว้เยอะๆดิ
แล้วก็บอกตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่แล้วก็ส่งไปให้ดู

โอ้

ตายแล้วอย่างนี้แล้วเวลาแฟนโทรมา

เหรอ เออนะ วางหูยัง เออ ฮะ

อุ้ย มันไร แล้วกูฮะเวน

จ้ะตอนนี้พี่อยู่สุราษฎร์ ใช่

ฮะอ๋อของฝากเหรอ
ได้จ้ะแค่นี้นะเดี๋ยวได้ยิน

โกหกเมียว่าอยู่สุราษฎร์ ใช่

ของฝากสุราษฎร์ สุราษฎร์มีอะไรเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะแล้วเราจะไปหาจากไหนอะ ใช่ มีอะไร บ้างอะเจ๊ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นเลยช่วยคิดหน่อย หาของฝากได้ที่ไหนล่ะ อะไรอะ เอ้าแล้วมีตังค์ไหมล่ะมีตังค์อะไรก็ได้หมดเดี๋ยวส่งขึ้นเครื่องบิน
คราดมีอะไร

ระเบิดช่วยนครเขาหน่อยสิเราจะรู้ได้ไงว่าของฝากจากสุราษฎร์อะไรถูกอะ เออแล้วตกลงของฝากจากสุราษฎร์
แบบไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าของฝากจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
ไข่เค็มชายากล่องใหญ่
แกงไตปลาแห้ง
กะละแมถุงละหนึ่งกิโลกรัม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
จะเอาไปทำอะไรถามจริงนอกจากซ่อน

ร้าน ทำงานทำงาน เออ เฮ้ยหน้าซ้อมไว้ก่อน ได้ครับ ทำไมต้องใช้ด้วยอะ ว่าไงจ๊ะคนสวยปากยาวเชียว
อ้าว น้องมาขายแล้วครับ

ฮะ ขายอะไรอะ ขายส้มตำ

ไอ้ พี่ค่ะ
บอลบอลเอาออกไปแล้วเดี๋ยวกูตีไหลหลุดเลย

ก็ผู้หญิงเนี่ยผู้ชายก็ไม่กล้าหรอกผู้ชายก็ไม่
กล้าหรอก ไอ้ใจร้ายผู้หญิงก็จะตีมึงนี่ไม่เว้นเลย

เออ
น้องมามาขายอะไรคะเนี่ย ขายส้มตำค่ะ

ขายขายขายทั้งหมดเลยป่ะ
เดี๋ยวนี้หนูหนูของขาดหนูขายทุกอย่างอะ
เสื้อผ้ากางเกง รองเท้า

หมายถึงหอยลายหอยแครงอะไรแบบนี้ค่ะพี่
ส้มตำพี่ไม่ถนัดเออถ้าเป็นไอติมทอดอย่างเงี้ยพี่กิน

ก็อร่อยจุงเบย ไม่เล่นด้วย ไม่เล่นด้วย ของก็

ซื้อเอาแต่ครกสากที่มีแล้ว สากอะไร
สากอะไร น้องเอางี้ดีกว่า สากกระเบือดิ โอ้โห ได้ข่าวใคร
นู้นครับ พี่ตี ส้มตำก็มีค่ะทางนี้

หนักเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออเธอจ๊ะนอกจากสากเธอจะยาวแล้ว

เขาอย่าไปเรียกนะคำว่าตำมันหยาบ

อ๋อเหรอเอาถ้าอย่างตำรวจ

อุ๊ย เออ

หนูมาขายส้มตำค่ะ

นี่ก็ชำนาญสากเว้ย

ญ่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

ที่ว่าอร่อย เจ้านี้ค่ะอร่อยสุด

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอะ ส้มตำ
ส้มตำ นี่ไงส้มหนูไม่ได้เอากล้วยเอามะม่วงมาใส่เลยเนี่ย
ว้าว อ่านะทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นนะ เขา
บอกเลยอันนี้เขาเรียกตำส้ม
เออ เฮ้ยสั่งต้องคอยระวัง

วันก่อนสั่งตำ ถาดมาถาดใส่ไปในครกทำไมอะ

โอ้โห แล้วไปฐานวัดด้วย

ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้วิตามินสังกษี

ได้ค่ะ นะน้องเมธานีตามก่อนเลยพร้อมไหม
พร้อมค่ะ เพลงมา

หมดเวลา พอ คืน ตามต่อไปเดี๋ยวหัวหลุดแน่เหวี่ยงแต่หัว เข้ามุมไป ก่อน
เล็กดาวิกา ดนตรีมา ดูของจริง เอ้า โอ้ย

ที่ว่ารับได้ตอนแรกตอนซ้อมมารับได้พอดีเลย

อัพงี้เลยนะ เออดนตรีมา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

กออะ เออ เอ้า มะละกอก็ไม่มี ไม่มีค่ะ

อะไรกันนี่ ส้ มตำมันก็ต้องมีมะละกอ โอ้ my god
มีของให้ครบนี่อะไรใส่แต่เครื่อง
เออแล้วมันจะกินตรงไหนแล้วเนี่ย

เฮ้ย นะแล้วมะละกอดิบของพี่สองกิโล
สองกิโลราคาไม่แพง
นะอย่ามาโกหกลูกชุบฮะ

น้าเป็นคนแก่กันร่อนผมไม่เชื่อน้าหรอก

ให้แม่ค้าเขา ชิมว่ามันเผ็ดจริงไหม เอางี้ลูกชุบเหรอ เห็นไหม

จริงเหรอ

หยุดค่ะหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย พลิกพลิก เดี๋ยวนะ จะพอ

มึงก็พูด

ส่งซิกนั่นแหละเผ็ดเถอะ

แล้วแบบนี้ระหว่างมะละกอพริกและถั่วฝักยาว
แบบไหนถูกกว่ากันล่ะคะ

หอยถ้ามีมะเขือยาวเอามาแบ่งทางนี้บ้าง

นี่ นี่คือมะละขอ
มะละกอ ค่ะสองกิโลกรัม เอาสักนิดหนึ่งยิ้มยิ้มกันไป
ผมคิดว่าพี่สมจิตกับพี่ตี
มะละกอไม่แพงไม่แพง แล้วของนครล่ะคะของพี่

ถูกสุดพี่เราโตๆกันแล้ว
ครับ ก็ต้องถั่วฝักยาวนี่หนึ่งกิโลกรัม

แต่ว่ากินหนึ่งชิ้นตาเหล่ จริงๆได้กินแล้ว บ้าเหรอ
ทะเล เฮ้ย จริง ๆเออ เฮ้ย ทำได้เลย เนี่ยนะไม่พี่ มะละกอเนี่ยนะ
กินแล้วพี่เหล่ให้เลยดีกว่า พี่คะยังไม่ทัน
กินเลยเลย อะ สามคนที่ตกตะลึงกับตาเหล่ของ ฉีก ตลอด
ตีคะนี่คือคำถามข้อแรกของพี่ค่ะมูลค่า สองพัน บาท ของเครื่องส้มตำทั้งสามแบบนี้พี่ว่า ครับ
แบบไหนราคาถูกที่สุด ไอ้นี่เอาตามราคาที่มีลูกมาขนาด
นี้เลยป่ะ ใช่อันเนี้ย สอง กิโลอันเนี้ยหนึ่ง กิโล อันนั้นหนึ่งกิโล สองกิโลหนึ่งอันที่อย่างละหนึ่งครับ
ผมว่านะที่ผมประสบการณ์ที่ผมเคยกินแล้วก็ที่ร้านก็ทำด้วย ค่ะ
ขายด้วยมะละกอนี่แพงหน่อยเพราะสอง
กิโล มะละกอนี้ แพงนะ พริกเนี่ยก็จะแพง อือฮึ ค่ะ อืม

ปริมาณ เนี่ยมันก็หนัก

ตอนนี้พี่สมจิตเทใจไปทางถั่วฝักยาว ใช่
เอางี้ดีกว่าใช้ตัวช่วยครับ
คะ
แรกเรามีตัวช่วยแค่สองตัวเองนะ

พี่ถ้าพี่ใช้ข้อแรกพี่ก็ใช้ได้นะถ้าพี่ไม่เขิน

ใช้สองตัวเลยก็ได้แล้วก็ตอบผิดแล้วก็กลับบ้านไปซะ

งั้นพี่สมจิตถือว่าเป็นคำตอบไหมว่าถั่วฝักยาวเป็นของที่ถูกที่สุด

งั้นเป๊กจะเฉลยที่มะละกอดิบสองกิโลกรัมที่พี่ไม่ได้เลือก

และพริกแดงจินดาที่พี่ไม่ได้เลือกน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

ก็พริกอ๋อเมื่อเขาไปทำอะไรนะพริกแกงกิน

ส่วน ถั่วฝักยาวหนึ่งกิโลกรัมที่พี่เลือก

ถั่วฝักยาวนี้ราคาต้องถูกกว่าสามสิบบาทค่ะ
ถ้าแพงกว่าสามสิบบาท
ข้อแรกนี้ตัวช่วยพี่ก็ไม่ได้ใช้และกลับเลยทันทีนะ

มือเปล่าไม่เท่าอายพี่คะ

ถั่วฝักยาวหนึ่งกิโลกรัมนี้ต้องถูกกว่าสามสิบบาท

และราคาอยู่ที่

เครื่องส้มตำทั้งสามแบบถั่วฝักยาวราคาถูกที่สุ
แหมหล่อด้วยเก่งด้วยแบบนี้
ท พี่สมจิตคะพี่ตีคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

แต่งตัวนี่นำแฟชั่นตลอด